เรื่องนี้เนี่ยด้านของนายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติเขาก็ระบุเลยนะคะว่า
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนเปลี่ยนสิ่งใหม่
เหมือนเปลี่ยนเข้าสู่สิ่งใหม่เปลี่ยนเข้าสู่ยุคของนวัตกรรม
ไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครองใหม่ก็ดีศาสนาก็ดีการเมืองก็ดี
หลายอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี แล้วก็อาจจะมีในทางที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ
หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอใจหนึ่งก็หวาดหวั่นเหมือนกันว่า
ตกลงแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้าง
วันนี้นายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติเขาก็บอกรายละเอียดเอาไว้เลยว่า
หลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ้าดูจากสถิติที่เคยเกิดขึ้นค่ะ
อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ตั้งแต่ช่วงประมาณตีห้าที่ผ่านมา
ดาวมฤตยูได้เคลื่อนจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นราศีของดวงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งจากการศึกษาทางโหรศาสตร์ก็เปรียบเทียบกับเหตุการณ์ในอดีต
พบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน การเปลี่ยนเข้าสู่ยุคของนวัตกรรม
มีการปฏิรูปด้านการเมืองการปกครอง ด้านศาสนา การศึกษา แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
แต่คุณผู้ชมฟังดีๆนะคะ เรื่องนี้อาจารย์พิญโยบอกว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันอาจารย์พินโยก็บอกว่าจะมีโรคอุบัติใหม่
จะมีการสูญเสียบุคคลสำคัญของบ้านเมือง
จะเกิดภัยทางธรรมชาติโดยเฉพาะภัยที่เกิดจากน้ำ
ไฟจะไหม้บ่อยขึ้นมีเหตุดินถล่มแผ่นดินซุดแล้วก็แผ่นดินไหว
ซึ่งอย่างที่บอกไปมีการเปรียบเทียบจากในอดีตนะคะ
คล้ายคลึงกันกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นสองครั้งที่ผ่านมา
ครั้งแรกก็คือปี สองพันเก้า ขออภัย สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะคะ แล้วก็ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ
ในรอบแรกเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง มฤตยูมาเยือน นะครับ
ในปีนั้นเนี่ยได้เกิดอหิวาตกโรคระบาดในพระนคร นะครับ
พระนครและปริมณฑลเนี่ยมีคนตายจำนวนมากนะฮะ สามหมื่นกว่าคน
แปดสิบสี่ ปีต่อมาพอปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าฮะ นะครับพวกเราก็รู้กันพอเอ่ยถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ
คณะราษฎรก็ทำการปฏิวัติฮะ ยึดอำนาจจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
นะครับเป็นการปฏิวัติสยาม
นอกจากนี้เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาดาวมริตยูนี้ก็เคยเข้ามาสู่ราศีเมษนะคะ
แต่ว่าเข้ามาเพียงแค่หนึ่งองศาและถอยหลังกลับเข้าราศีมีน
ตอนนั้นก็เกิดโรคไข้เลือดออกระบาดแล้วก็เชื้อไข้หวัดรุนแรงเข้ามาในประเทศไทยค่ะ
สำหรับดาวมฤตยูนั้นอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลยาวนาน เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไปจากดาวเสาร์
ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในต่างประเทศเขาก็เรียกกันว่าดาวยูเรนัส
มีอัตราการโคจรในหนึ่งราศีใช้เวลา เจ็ด ปี ถ้าหากโคจรครบทั้ง สิบสอง ราศีใช้เวลา แปดสิบสี่ ปี
ซึ่งก็เพิ่งมีการค้นพบในช่วงปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ก่อนจะสร้างกรุงเทพมหานครได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นค่ะ